ความคืบหน้าของผู้พิพากษาจังหวัดยาลาครับที่ใช้ปืนตัวเองยิงจนบาดเจ็บในห้องพิจารณาคดี
ล่าสุดก็ปลอดภัยแล้วฟื้นขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยได้

เยี่ยมผู้พิพากษาคณากรแม่เหยื่อห้าศพไม่ติดใจยกฟ้อง
คือหลายคนอยากรู้ว่ามันเกิดหนึ่งมันเกิดอะไรกันขึ้น
ทำไมผู้พิพากษาถึงตัดสินใจแบบนี้หลังจากที่มีการอ่านคำพิพากษา
สองคดีที่เกิดขึ้นที่เขาแบบตอนแรกเขาโปรยกันมาไงว่าเป็นคดีความมั่นคงใช่ไหม
หลายคนก็อยากรู้ว่ามันคือเรื่องราวยังไงแบบไหนเกี่ยวกับอะไร
ถึงแม้ครอบครัวจะไม่ติดใจยกฟ้องแต่อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ

ไปดูความคืบหน้าของอาการผู้พิพากษากันก่อนนะครับ
การสำนักงานสารยุติธรรม
ก็เปิดเผยหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยม
คุณคณากรเพียรชนะผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดยะลาครับ
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนยาลา
หลังก่อเหตุใช้ปืนยิงตัวเองจนบาดเจ็บในห้องพิจารณาคดี

ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เนี่ยนะสีหน้าสีตาก็สดใสมากขึ้น
คุณสารวุฒิได้ย้ำการทำงานของสารยุติธรรมบอกว่า
พิพากษาคดีเป็นไปด้วยความอิสระ

มั่นใจได้ว่าประชาชนต้องได้รับความยุติธรรม
ส่วนช่วงบ่ายของวันนี้ก็จะมีการเตรียมรายงานปัญหาที่เกิดขึ้น
ต่อที่ประชุมกรรมการตุลาการสารยุติธรรม

ทางด้านนายแพทย์บรรยงเหล่าเจริญสุข

แถลงอาการของนายธนากรว่า

จากกระสุนที่เขายิงนั้นมันทะลุอกข้างซ้ายไปออกไปด้านหลัง
บริเวณชายปอดซ้าย

มีรอยฉีกขาดทำให้เลือดออกบริเวณช่องท้อง

แล้วก็ให้ยาเพื่อไปช่วยเรื่องของการหยุดเลือด
แล้วก็เฝ้าสังเกตการภาวะเลือดออกข้างในท้อง

และคาดว่าต้องพักฟื้นอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์
แบบ เป็นเป็นกระสุนเดียวเม็ดเดียวๆน่าจะเป็น กระสุนพวกเก้ามมเนี่ยผมคิดว่านะเป็นกลุ่มนั้น ครับ เป็นกระสุนจริงใช่ไหมครับ กระสุนจริงฮะถ้าดูจากบาดแผลนะเป็นกระสุนจริง
ทั้งมีรูเข้าและรูออก
ทำไมคดีที่ท่านทำถึงได้กดดันท่านขนาดนั้น

ของจำเลยที่หนึ่งก็คือนายสุกรีมูแซะนะฮะ
ซึ่งตกเป็นจำเลยร่วมกันก่อเหตุในคดีใช้วุฒิสงคราม
ถล่มชาวบ้านเสียชีวิตห้ารายเหตุเกิดที่ลานไก่ชนหมู่สี่นะฮะ
บ้านตะโละดือลงนะฮะตำบลตานอปูเต๊ะอำเภอบรรนังสตา
จังหวัดยาลาเมื่อปีสองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ดซึ่งเป็น
คดีที่นายธนากรพิพากษายกฟ้องไปนะครับโดยภรรยาของนาย
สุกรีเล่าบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ตัวเองก็ไปนะ
ไปนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีร่วมรับฟังการพิจารณาคดี
ของสามีที่ศาลจังหวัดยาลาแต่ขณะที่เกิดเหตุตัวเขาเองอะ
หลับตาลงเหมือนแบบกำลังคิดกำลังฟังกำลังแบบ
อะไรอยู่สักอย่างหลับตาลงเพราะว่าไม่กล้าที่จะมอง
พร้อมกล่าวขอบคุณผู้พิพากษาที่ยกฟ้องคดีนี้ไม่ให้สามีเป็นคนผิด
มีความผิดเพราะเชื่อว่าและยืนยันมาตลอดว่าสามีไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จากนี้ก็จะปรึกษากับทนายความเพื่อยื่นขอประกันตัว
เพื่อให้สามีกลับมาอยู่กับครอบครัวได้เหมือนเดิมนะครับ
มีความรู้สึกดีใจที่ท่านยกฟ้องให้
ท่านบอกว่า อะไร หลักฐาน
ที่บ้านตะโลดืนลงที่เกิดเหตุไปสอบถามความรู้สึกของครอบครัว
ผู้เสียชีวิตทั้งห้ามรายหลังมีคำพิพากษายกฟ้อง
จากการพิพากษาของผู้พิพากษาธนากร
โดยนางอาริยะเจาะดีแมร์เป็นแม่ของนายอรัญชัยดอแฮะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ยังจำฝังใจเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าทำยังไงไม่ได้ต้องอดทนครับ

ส่วนที่ผู้พิพากษายิงตัวเองนั้น
ติดตามข่าวเหมือนกันกับเรื่องของคดีของลูกชาย
ซึ่งก็แล้วแต่กระบวนการของศาลส่วนตัวก็ไม่อยากจะเอาผิดอะไรทั้งนั้นแล้ว
นะครับเอาไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วแต่ค่ะก็คือแบบ แล้วแต่ศาลเขาจะตัดสินคือก็ไม่เอาผิดไม่เอาอะไรคือก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเป็นอะไรใครเป็นใครใครเป็นคนทำอะค่ะ ทุกวันนี้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นไหมครับ ในความรู้สึกคือคือทางจิตใจยังแย่ลงค่ะ
แต่ว่า พยายามจะ อดทนให้ให้ถึงที่สุดค่ะ
อีกหนึ่งคนที่นักข่าวเราไปเจอนะฮะก็คือ
นางสาวอานีสาลาเต๊ะ
เป็นหลานของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็คือนายอิบรอเฮงมูแสะนะฮะ
บอกว่าทุกวันนี้ยังคงคิดถึงน้าชายอยู่

ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงครับ

ก็อยากให้ผู้ที่กระทำความผิดที่แท้จริงนั้น
มาถูกจับแล้วก็ลงโทษให้ได้

เราต้องตามกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการยุติธรรมของไทย
วันนี้กตคณะกรรมการสารยุติธรรมก็จะมีการแถลงออกมาบ่ายนะคะ
มีการออกมาวิพักษ์วิจารณ์ว่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนกำกับดูแลเรื่องของความมั่นคง
บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ